เมื่อวานทางครอบครัวก็ไปรับศพแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ

ช่วงนี้คนส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ว่านรงศักดิ์จำนวนมากนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะหลายท่านคนสำคัญก็ไปร่วมในงานศพนะครับ

ทางด้านภรรยาของผู้ว่านโรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีก็ฉายาผู้ว่าหมูป่านะครับ
แล้วก็ลูกสาวของผู้ว่าหมูป่าได้เข้าทำเรื่องติดต่อขอรับร่าง
ของผู้ว่าที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ

นำเครื่องแบบข้าราชการปกติขาวมาแต่งให้

เพื่อนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะครับ
โดยผู้ว่านโรงศักดิ์ได้เริ่มป่วยมา
ตั้งแต่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งจริงท่านป่วยตั้งแต่สมัยที่
ท่านปฏิบัติภารกิจหมูป่าแล้วนะคุณนะ

ซึ่งจริงช่วงนั้นท่านก็ป่วยแล้วนะครับ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียด

งานยุ่งมากแล้วท่านก็แบบโอ้โหลงพื้นที่ทำงานแบบแข่งขันมาก
อย่างที่บอกท่านเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งคนหนึ่งนะ
ท่านทำงานเต็มที่เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ
จนกระทั่งท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ
ก็ได้มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียด

พบว่าค่าเลือดจางกว่าปกติ แพทย์วินิจฉัยนะครับว่าเชื้อมะเร็งเนี่ยแพร่กระจายตามร่างกาย แต่ครอบครัวไม่ทราบนะครับ จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เข้ารับการผ่าตัดลำไส้และก็ตับ
ทำให้ครอบครัวเพิ่งจะทราบนะครับ
ว่าท่านป่วยด้วยโรคมะเร็ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็รักษาอาการป่วยเรื่อยมานะฮะ
เมื่อย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ก็อย่างที่เป็นข่าวแล้วหลายคนก็ตกอกตกใจนะ
เมื่อเห็นภาพข่าวว่าท่านผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ย
ร่างกายสู้ผอมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
แต่ท่านก็ทำงานตามปกติ

แต่ท่านก็ยังออกพื้นที่ลุยพื้นที่
กระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี หกหก ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ผู้ว่านโรงศักดิ์ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราช
เพราะว่าผลเลือดไม่ดีแต่ท่านยังสั่งงานผ่านไลน์นะ
อยู่โรงพยาบาลท่านก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนคุณผู้ชม
เดี๋ยวทีมข่าวของเราขออนุญาตในการที่จะเปิดภาพสุดท้าย
ที่ท่านได้ไปร่วมงานสำคัญก็คืองานแต่งงานของลูกสาว
สิบห้ามิถุนายนนั่งอยู่บนรถเข็น
สภาพร่างกายของท่านก็สู้ผอมนะครับ
ก็มองลูกสาวด้วยความปลื้มปิตินะครับ
และหลังจากนั้นท่านก็กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ซึ่งเดิมกำหนดงานแต่งงานของลูกสาวจริงกำหนดไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคม
แต่ก็เลื่อนมาให้เร็วขึ้นเพื่อให้คุณพ่อได้มาร่วมงานนะครับ
กระทั่งวันที่ สิบแปด มิถุนายนอาการของผู้ว่านโรงศักดิ์

และท่านก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
เมื่อวานนี้หลังจากมีการเคลื่อนร่างของผู้ว่านโรงศักดิ์
มาถึงสาราพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับก็มีข้าราชการในสังกัดตั้งแต่รับศพนะครับ
นางสาวพรธีราโอสธนากรลูกสาวจุดทูบ
แล้วก็นำเชิญร่างของพ่อเข้าสู่ศาลานะครับ
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาก็เป็นพิธีที่สำคัญ
พิธีรดน้ำศพสำหรับบุคคลทั่วไป
และก็ข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย

เพราะว่ามีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยมีพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะครับ
ส่วนกำหนดการในพิธีนะครับตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
จะเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
ในพระบรมราชานุเคราะห์
วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายนมีพิธีสวดพระอภิธรรม
และพระราชทานเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ
พวกเราก็ยังคงแสดงความเสียใจแล้วก็อะไรต่อ
ผู้ว่าหมูป่าที่จากไปนะครับ ค่ะ